เป็นคลิปรถบัสนักท่องเที่ยวจีน
จอดแวะที่สาราพระครูบาศรีวิชัยทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยเขียนข้อความข้างใต้บอกว่า

ผมเจอรถบัสจีนเอานักท่องเที่ยวจีนมาเอง

แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นต่อมาด้วยนะคะว่า

คนไทยจะได้แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่สวยหรู

การท่องเที่ยวของไทยไม่มีที่ไหนเขาทำแบบนี้หรอก
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ผู้คนส่วนใหญ่เรียกร้องเลยบอกว่าอยากให้กระทรวงการท่องเที่ยว

เข้ามาดูแลแล้วก็จัดระเบียบหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเกรงว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ย
อาจจะกลายเป็นปัญหาแล้วก็กระทบกับการท่องเที่ยวในอนาคตได้
บอกว่าอยากฝากคำพูดนี้ไปให้ถึงรัฐมนตรีการท่องเที่ยว
อย่าดีใจกับตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเลย
แต่ให้ดูในรายละเอียดดีกว่าว่าผู้ประกอบการไทยได้อะไร
บริษัททัวร์ต่างชาติได้อะไร และนักท่องเที่ยวมีคุณภาพหรือไม่
ค่ะ คุณระพินไพรวันนะคะ
สำหรับการบังคับใช้กฎหมายกับรถยนต์ ที่ติดป้ายทะเบียนจีนค่ะ
เรื่องนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยนะคะว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างร่างประกาศใหม่
โดยผู้ที่จะนำรถยนต์เข้ามาในราชอาณาจักรชั่วคราวต้องแจ้งขออนุญาตล่วงหน้า
มีเอกสารแล้วก็รายละเอียดโปรแกรมการเดินทางให้ครบถ้วน
รวมทั้งมีการจัดทำประกันภัยรถยนต์
ส่วนกรณีการไหลทะลักรถบ้านจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังไทยเนี่ย
เรื่องนี้คณะรัฐมนตรีหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ในการที่จะดูแลเรื่องมาตรการควบคุมรถยนต์ที่เข้ามาค่ะ
คือเราก็ดีใจนะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ
หมายความว่าสร้างเม็ดเงินมีรายได้ในพื้นที่
แต่ว่าปัญหาก็คือรถก็เป็นรถของจีน
ไกด์ก็เป็นไกด์จีนแล้วเราได้อะไรกระจายรายได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่านะคะ